ขยับต่อไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นพิธีไล่ผีปอบสิงคุณตา

สุดท้ายแล้วก็ต้องเจอสองขั้นตอนเด็ดในการไล่ผีปอบ
ไม่ว่าจะเป็นช้อนช้อนตักวิญญาณรวมถึงใบหนาดใบหนาดข้างหลังนี้
หนาดฟาดไปคือฟาดที่ขาเลือดกระอักที่ปาก
เป็นเรื่องแปลกประหลาดมากเหตุการณ์ครั้งนี้จังหวัดเพชรชบูรณ์

ไปไม่ไป มึงไปหลวงปู่พัดบารมีคุ้มครองไปฟาดมันออก ไปไหน

หมุนลิงลิงลิงไม่ไป โอ้ยหนาว ไปยัง ไปยัง ไปยัง ไปแล้ว มึงไปหรือยัง ไป ไปไปแล้วไป ไปแล้ว ป้าบอกแล้วว่ามีมันมีมันยังอยู่ มึงไปยัง
มาไปนี่มา ไปเลย ออกไปเลยไล่ไม่ออกไปเลย ไปสิไปสิไปเลย ไปเลยไป ไปเลยนะมึงไป

ที่เหลือที่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเนี่ยเป็นญาติญาติของคุณตาฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นกับคุณตาไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านก็แล้วกัน
อายุหกสิบสี่ปีเหตุเกิดที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
เรื่องของเรื่องคือคุณตาไม่ปกติ

กลับมาที่บ้านคือคุณตามีอาการโรคตับอยู่แล้ว
มีเป็นอาการประจำตัวโรคตับ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลและให้เลือดมาสามสิบถุง

แต่พอกลับมามีอาการแปลก
อาการแปลกคือกลางคืนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนตาโพร่ง
แล้วมันจะมาหาอะไรกินตามตู้กับข้าวตู้เย็น
ตลอดเวลากินน้ำกินนมกินเนื้อกินกินไม่หยุดไม่หย่อน

ยังไม่พอกลางวันควรที่จะสว่างสวัยตื่นมาสบาย
ไม่กลางวันนอนสม เห็นแดดไม่ ได้ Illumination Bright.
ชาวบ้านและคนในบ้านก็เลยเชื่อว่า
เหตุการณ์นี้น่าจะผีติดมาจากโรงพยาบาล
สันนิษฐานไว้แบบนั้นว่ามีผีอะไรหรือเปล่า

เรื่องต้นก็เลยเชิญคนที่มีคาถาอาคม
ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์มาช่วยไล่หน่อย
เข้าสารอาคมแล้วมาวนบริเวณรอบของคุณตา
ไม่เป็นไรคุณตาอยู่ไหนเนี่ยอยู่คุมโปรงอยู่
บริเวณรอบคุณตาไม่มีอากับกิริยาใด
แต่จากนั้นมาเปลี่ยนใหม่เพราะมันไม่ไป

เอาใบหนานมาเป็นพวงใหญ่คือพยายามสะบัดสะบัด
เหมือนไล่ผีที่อยู่ในตัวของคุณตาไป
ไปมาเอาไปฟาดหรือไม่ฟาดแรงนะ
ฟาดเบาที่ขาคุณตากระอักเลือด
เหมือนผีมันได้รับปฏิกิริยาจากการไล่ครั้งนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วไปหายไปฮะ
มีอาการดีขึ้นคุณตาตาสดใสสักพักใหญ่

สุดท้ายแล้วสามารถที่จะไล่ไอ้เจ้าผีปอบ
รอบนี้ออกไปจากร่างคุณตาได้หรือไม่
เพราะเหมือนไปแล้วแล้วมันกลับเข้ามาใหม่
เป็นผีผู้หญิงเสื้อแดงนั่งครอบคุณตาอยู่

นี่คือนี่คือความเชื่อส่วนบุคคล
ในพื้นที่ของวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์ฮะ